คุณผู้ชมจะสิบโมงกว่าเอ๊ะทำไมพระเดินบินทบาท
มันจะได้เวลาฉันเพลแล้วป่ะใช่ไหมอะ ต้องกลับวัดแล้วไหม
ทีนี้ตำรวจก็เห็นแบบผิดสังเกตเอ๊ะแปลกนะมีพระสี่รูปใช่ไหม
ตำรวจไปตรวจคนขับรถให้พระปรากฏว่าตรวจในกระเป๋ากางเกงเนี่ย
เจอยาบ้าสามเม็ด แล้วคุณผู้ชมลองพิมพ์คอมเมนต์เดามาซิว่า เอา
ตรวจฉี่พระแล้วม่วงอะป่ะลองดูค่ะตอนที่ตำรวจไปตรวจค้นค่ะ
นี่คาหนังคากระเป๋า ล้วงออกมาปั๊บเจอเลย
เสื้อสีน้ำเงินนี่คือคนขับนะ อยู่ในกระเป๋ากางเกงนี้ครับ

ใส่เล็กนะ ยาบ้าสามเม็ด นี่แหละคนที่ขับรถให้พระ
เพื่อให้พระท่านไปบินทบาทพระสี่รูปค่ะคุณผู้ชม
นี่กลางตลาดบางฉลงที่บางพลีสมุทรปราการนะคะ
คนขับเนี่ยชื่อว่านายนพนันอายุสี่สิบปีค่ะ
แล้วช่วงสายนี่อันนี้เป็นพระสี่รูปที่มาบินทบาทเนี่ยนะคะ
ซึ่งตำรวจเห็นว่าผิดสังเกตแล้วแหละสิบโมงกว่า
ทำไมพระไม่กลับไปฉันเพลทำไมยังมาเดินบินทบาทอยู่อีก
ก็ถามพระท่านพระท่านก็บอกว่าสังกัดอยู่ที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่ง
ที่เหล่าขวัญจังหวัดกาญจนบุรีนะอันนี้ก็มาบินทบาทหาปัจจัย
เพราะว่าที่สำนักสงฆ์เองปัจจัยไม่พอเลี้ยงพระเลี้ยงเนรหรอก
พระเนรมีอยู่สิบสองรูปแล้วเนี่ยนพนันเป็นคนขับรถ
ขับมามาตามทางเรื่อยจากกาญจนบุรีมาถึงสมุทรปราการ
แล้วสำนักสงฆ์เนี่ยเขาจะให้ค่าตอบแทนพระนะ
พระวันละสี่ร้อยเนรวันละสามร้อยยังมีรายได้จากการบินทบาทอีกนะ
วันหนึ่งสี่ห้าพันเลยอะแล้วปรากฏว่าปัจจัยที่ได้ตรงนี้
เอาปัจจัยบางส่วนไปซื้อยาบ้า ไปซื้อยาบ้ามาเสพ โอ้โห
แล้วก็เอาที่เหลือส่งมอบให้กับต้นสังกัดฟังแล้วแบบเอ้ย
ปัจจัยมันมาจากศรัทธาของโอ้โหญาติโยมไม่ใช่เหรอ
ใช่ไงแล้วถามพระพระบินทบาทอยู่สี่รูปถูกไหม ครับ
ถามพระสามรูปตรวจฉี่หมดเลยนะถามพระทั้งหมดแหละ
จากสี่ม่วง เอาแลนด์สไลด์แล้วอย่างนี้ ใช่
เปรียบเทียบได้เข้ากับสถานการณ์มาก
จริงอีกหนึ่งรูปเนี่ยไม่เจอไม่
เจอสารเสพติดไม่ม่วงทีนี้ก็เลยต้องเอาเนี่ยทั้งสามรูปเนี่ยค่ะ
พระไพโรธสี่สิบสี่ปีพระอภิรักษ์ยี่สิบสามปีพระชัยวัฒน์ยี่สิบสี่ปี
ก็ให้พระอุปชาทำการศึกแล้วก็โดนแจ้งข้อหาเรื่องยาบ้าด้วยนะคะ

แล้วก็คุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมดไปที่สภ.บางพลีนะคะ